เรื่องของเรื่องคือมาจากบทบาทการแสดงนี่แหละ
พี่แซมบอกเลยว่าโอ้ยตีบทตัวร้ายแตกกระจุยคุณผู้ชม
ชาวเน็ตแทร่ซ้องไม่ได้เยินยอนะ
ว่า โอ้โห ลุมด่าสนั่น
ตอนแรกก็ยังตั้งรับไหวเหมือนกันแต่หลัง
รถทัวร์เนี่ยมันจอดล้นหน้าบ้านไปนิดนึง
ประกาศเลยจะทำจอดรถเทียบใหม่ที่จอดรถใหม่นะคะ

ก็แวบพาพี่แซมไปพักใจที่ริมทะเลนิดนึง
ก็คือเนี่ยเขาเล่นเรื่องนี้แล้วเล่นเป็นบทร้ายคุณผู้ชมค่ะ

แต่ว่าพี่แซมเนี่ยอยากจะเล่นแต่บทร้ายนะ
ที่ผ่านมาขอผู้จัดเนี่ยเล่นเป็นคนดีบ้าง
แต่ก็ไม่เคยได้เล่นเลยนะคะ
อารมณ์ตอนนี้ของพี่แซมเนี่ยก็เลยแบบขึ้นขึ้นลง

มันสวิงมากเหมือนเล่นรถไฟเหาะ

เป็นคนเลว ค่ะ โอ้โห

หนักกว่าคือเธอยังเป็นคน
ตอนนี้ขยายที่จอดรถเพิ่ม

มาฟ้าทานตะวันเนี่ยพี่ รถที่มันไม่พอครับ
แต่บางคนเนี่ยโอ้โหอินจนเกลียดพี่ไป

แต่เขารู้สึกว่าพี่เป็นคนนั้นจริง
พี่ก็พยายามเสนอตัวไปเล่นบทอื่นบ้าง

จะบอกว่าคือเธอเนี่ยเขาบอกว่าเล่นเป็นคนชั่วใช่ไหม

แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องหน้าเดี๋ยวพี่จะเล่นเป็นคนเลวเลย

นะแต่คุณผู้ชมก็แยกแยะหน่อยนะ

แสดงว่ายิ่งด่าก็แสดงว่าการแสดงดี